เดี๋ยวแป๊บนึ
นึงเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ โอ้โห
ไฟดับไฟแล้วครับ ครับ ปิดปิด กำลังมาเช็คของอยู่

คุณลุงเสมอเอวแล้วครับ ถึงเอวแล้ว ถึงเอวค่ะถึงเอว ขึ้น ว่าจะไปสำรวจตรงนู้นตรงนี้นั่นนี่
ดีนะถือของ ถึงไอ้ขอบหน้าต่างเลยครับ นี่ครับเยอะมาก โอ้ยไม่ได้เอากล้องถ่ายไว้โอ้ถ่ายไว้ที่